ผู้หญิงคนหนึ่งที่ปทุมธานีนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่ดันไปขี่ตัดหน้ากระบะครับ
ม
นี่แหละครับช่วงค่ำ เมื่อวาน นี้ครับทุ่มหนึ่งคุณผู้ชมฮะ โอ้ ย
ใช่ครับเธอโดนชนเสียชีวิตเลยครับ
ตรงนี้คือถนนปทุมธานีนนทบุรีตรงข้ามหมู่บ้านมณฑลาภที่อำเภอเมืองปทุมธานี
คนเสียชีวิตชื่อว่านางสาวนรมนจุยประโคนอายุสี่สิบเจ็ดปี
ร่างของเธอเนี่ยนอนหงายอยู่กลางถนนเลย
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอกระบะฟอร์ดสีดำด้านหน้ารถด้านขวาเนี่ยยุบ

นี่คันนี้ฮะฮาวาวฮาวาว
ส่วนมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าของผู้ตายก็ล้มคว่ำอยู่พังยับครับ
แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนกระบะกับมอเตอร์ไซค์กระจายเกลื่อนพื้นถนน
ไปถามคนขับกระบะบอกว่าขับมาจากสี่แยกบางคูวัด

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจุดกลับรถ
ออกมาจากช่องเลนซ้ายสุดเธอก็มองไม่เห็นครับพง

ทั้งรถทั้งคนขี่ถลายข้ามเลนไปอีกฝั่งนำมาซึ่งผู้เสียชีวิตครับ
ส่วนคนขับรถอเนกประสงค์ฮาวาวสีเทาเนี่ยคุณชัยสิทธิ์เล่าให้ฟังว่าขับรถมุ่งหน้าสี่แยกบางคูวัด
ถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นร่างคนแล้วก็มอเตอร์ไซค์ถลายมากับพื้นถนนดีว่าเขาเบรกทัน
ตำรวจเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า คุณนฤมลผู้ตายเนี่ยกำลังจะไปทำงานเข้ากะกลางคืนครับ
ก็เลยขี่รถออกมาจากหมู่บ้านซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลจากจุดเกิดเหตุนะ
แต่จังหวะจะขี่ข้ามถนนมาไปยังจุดกลับรถ
เพราะเอิญมีกระบะขับมาทางตรงก็เบรกไม่ทันก็เลยชนเข้าไปเดี๋ยวตำรวจจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวนั้น
และสอบสวนผู้เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ